มันมีเงื่อนงำกันอยู่
สำหรับตูมตามยุทธนาคุณผู้ชม
เป็นอีกหนึ่งหนุ่มนะที่ชอบชื่นชอบสายหมู่มาก

แล้วเห็นภาพอยู่คือลงทั้งแผงอะ
เดี๋ยวจะเอาให้ดูกันแป๊บนึงนะ
นี่คุณผู้ชมนะคะโดยเฉพาะการเดินทางไปมูเตลูกับคุณแม่มดดามคชาภานะคะ
ในรายการคชาพาพาไปมูนี่แหละ
ล่าสุดนะเจ้าตัวเนี่ยก็เพิ่มความปังด้วยการไปลงหน้าทอง
ขุนแผนกุมารหน้าทอง คุณผู้ชม เต็มหน้าเลยของจริง
มันทั้งแผงเราตกใจตอนแรกไอ้นี่ไข่วะ ตูมตาม
และที่สำคัญคุณผู้ชมเห็นคอสตูมไหมเห็นเสื้อผ้าไหมเห็นหน้าทองที่ลงไหม
มันมีเรื่องขนลุกเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง
คือในงานวันนั้นเนี่ยตูมตามไม่รู้มาก่อนเลยนะว่าจะมีการแบบว่าเป็นหน้าทองขุนแผน
อยู่ดีอะไรก็ไม่รู้นึกคิดแหมก่อนจะออกจากบ้านหยิบเสื้อผ้าที่มันแบบคล้ายกับขุนแผน
แล้วคุณผู้ชมไม่ได้แค่เสื้อผ้านะดูทรงผมซะก่อนโอ้โหบอกเลยนะคะ
มันเหมือนมันก๊อปปี้มาเลยอะ แล้วอะไรรู้ไหมเขาบอกเลยนะว่าถึงกับขนลุกเลยนะคะ ขุนแผน
ทั้งเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยเหมือนมากเหมือนกับรูปปั้นขุนแผนมาก
ยอมรับเหมือนกันว่าอุ้ยพอเห็นแล้วตกใจเหมือนกัน ทำไมมันเหมือนขนาดนี้ ฟังนะ
เขาเชื่อว่าทุกอย่างเนี่ยมันกำหนดมาไว้แล้วคุณผู้ชมค่ะ
นอกจากนี้หนุ่มตูมตามค่ะยังยอมรับด้วยนะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนเชื่อสายมูมาก
แต่ของเขาจะถนัดเป็นแบบว่าสายมูสายขาวสายธรรมะอะไรอย่างเงี้ยพี่แจ๊คเดี๋ยวไปฟังเสียงตูมตามค่ะ
แล้วก็รูปปั้นก็ วางเทียบกันแล้วแบบเฮ้ยเหมือนกันอะไรเงี้ยเหมือนเลยอะไร

ถามว่าเชื่อขนาดไหนก็คงเชื่อในสิ่งที่จับต้องได้และมีเหตุผล
ผมเชื่อว่าเป็นเหมือนสิ่งที่คอยปัดเป่าอุปสรรคครับ

การที่มีครูบาอาจารย์การที่เราแบบ

ผมรู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องที่คนไทยเราเชื่อกันนะเนาะ
ว่ามันมองไม่เห็นอะไรอย่างนี้

ทำแล้วรู้ว่าเราปลอดภัยก็พอแล้วครับ

ขอให้ชีวิตดีขอให้ชีวิตปัง
โดยเฉพาะอาการป่วยตอนนี้ที่เป็นอยู่นะคะ

นะคะดิฉันต้องขออภัยจริงคุณผู้ชมค่ะ

ที่ที่เขาหน้าหน้าทองขุนแผนของคุณตูมตามเนี่ย
คือด้วยความที่ขุนแผนเขามีคาถาอาคม

ยิ่งทำให้ตูมตามยิ่งหล่อล่าเลย
เลยขอให้งานปังสุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะ